เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
ที่บริเวณชายหาดแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการสร้าง
อาคารทิ้งขยะป้องกันปัญหาลิงเขี่ยขยะป้องกันปัญหา
เรื่องของขยะเกลื่อนพื้นจนทำลายสิ่งแวดล้อมและก็การท่องเที่ยวนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศบริเวณชายหาดแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาค่ะ
มีการตั้งอาคารทิ้งขยะซึ่งเป็นลักษณะของตัวเหล็กติดตะแกรงสี่ด้าน
ทำประตูเปิดด้านหน้าแล้วมีกลอนล็อกด้วยนะคะ
ทำให้ลิงไม่สามารถเปิดประตูเข้าไปหรือว่าคุ้ยเขี่ยขยะได้
ส่วนด้านในค่ะก็มีการใส่ถังขยะเอาไว้นะคะ
ใช้สำหรับในการทิ้งขยะลงไปในถัง
โดยเจ้าหน้าที่นะคะมีการติดตั้งไว้หลายจุดรอบบริเวณชายหาดตลอดทั้งวัน
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยมาดูแลนะคะ
มีพนักงานเทศบาลมาคอยเก็บขยะเปลี่ยนทั้งใหม่สับเปลี่ยนใหม่
ไม่ให้ขยะล้นเนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้ไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนักท่องเที่ยวนะคะ
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยมักจะเจอปัญหาเรื่องของฝูงลิงที่อาศัยอยู่บริเวณเขาน้อย
เข้ามาเพ่นพ่านคุ้ยเขี่ยหาอาหารตามถังขยะอยู่บ่อยครั้งจนกระจัดกระจายค่ะ
ทำให้ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสกปรกและก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานมาก
นอกจากแก้ปัญหาเรื่องของลิงแล้วก็ขยะได้แล้วนะคะ
อาคารทิ้งขยะจุดนี้ถือว่ามีรูปทรงเนี่ยทันสมัยมากๆสวยงามดูดี
ไม่กระทบต่อทัศนียภาพบริเวณชายหาดแหลมสมิหลาด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ชาวเมืองสงขลานักท่องเที่ยวต่างก็ชื่นชมในแนวคิดของเทศบาลนะคะ
ที่แก้ปัญหาได้ตรงจุด เกิดผลดีต่อสิ่งแวดล้อมริมชายหาด
เกิดผลดีต่อการท่องเที่ยวที่ชายหาดแห่งนี้จะได้ต้อนรับแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ